ไปดูที่ระนองกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงควันหลงเขาดาวอะค่ะ
เกิดเหตุวัยรุ่นยิงกันตอนนี้ตำรวจรวบตัวได้แล้ว
เป็นวัยรุ่นแก๊งซอยเก้ากับแก๊งซอยสิบเขาไม่ถูกกัน
แล้วก็ก่อเหตุยิงกันแต่ที่น่าตกใจก็คือว่า
คนก่อเหตุนะคะเป็นเยาวชนนะคะอายุเพียงแค่ประมาณช่วงสิบสี่
ถึงประมาณสิบแปดปีเท่านั้นเองยังไม่ถึงยี่สิบกันเลยสักคนนะคะ
เป็นกรณีที่กล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้แหละค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นยิงกันกลางซอยแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยรวบตัวได้แล้ว
โดยบอกว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะวิวาดกันมาตั้งแต่งานเขาดาวน
ใกล้กับภูเขาย่าแล้วแล้วก็ขี่รถไล่กันมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
ที่ชุมชนซอยเก้าหมู่สี่ตำบลบางริ้นอำเภอเมืองระนอง
ประมาณช่วงตีสองของวันที่หนึ่งมกราคมแล้วก็เนี่ยค่ะยิงกันแบบนี้
ในภาพเนี่ยนะคะวัยรุ่นกลุ่มแก๊งซอยสิบเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็คว่างปลาขวดใส่กันจากนั้นผู้ชายที่เป็นเยาวชนอายุแค่สิบสี่ปีค่ะ
เดินลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชักปืนยิงออกไปเลยหนึ่งนัด
ทำให้นายสิทธิพงศ์อินทรโรยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กลุ่มวัยรุ่นซอยเก้าเนี่ยบาดเจ็บ
อย่างที่บอกค่ะซอยเก้าซอยสิบแม้จะอยู่ใกล้กันแต่บาดหมางกันมานานแล้วนะคะ
ซึ่งตั้งแต่คืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะแก๊งซอย๑๐เนี่ยก็ไล่ยิงแก๊งซอยเก้า
มาก่อเหตุกันคาซอยเก้าเลยเรียกว่ามาถึงถิ่นนะคะ
ก่อนหน้านี้มีรายงานนะคะว่านายสิทธิพงศ์ผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงเนี่ย
เป็นพลทหารเกณฑ์สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งของจังหวัดระนอง
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็เลยสอบถามไปที่พันเอกธานีเกียรติสาร
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์ค่ะ
ถามว่าเป็นทหารเกณฑ์จริงหรือเปล่า ก็ได้คำตอบมาว่านายสิทธิพงศ์
เคยเป็นทหารเกณฑ์ที่ค่ายจริงแต่ว่าลาพักผ่อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามาที่ค่ายอีกเลยทางทหารก็ทำบันทึกขาดหนีราชการเรียบร้อยแล้ว
พอรู้ข่าวเรื่องนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวให้เวลาในการรักษาตัวก่อน
หายดีเมื่อไหร่ก็จะต้องนำตัวมาลงโทษล่ะค่ะ
ล่าสุดตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนที่รวบตัวได้ที่เป็นเยาวชนแล้วนะคะ
แจ้งไปสามข้อหาด้วยกันร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชนที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ